มีเรื่องราวช็อกในวงการเพลงไทย
ชื่อว่าคุณแชมป์สุภวัฒนพีรานนท์คุณผู้ชม
ถ้าพูดชื่อแบบนี้อาจจะนึกไม่ออกว่าคุณแชมป์เป็นใคร
แต่ว่าให้ไปฟังเพลงนี้ก่อน
อะไรแบบนี้นะฮะเราสูญเสียเขาเพราะว่าเขาเนี่ยมี
เรื่องของอาการหัวใจวาย แล้วก็เพิ่งจากไปในวัย สี่สิบ ปีครับ ค่ะ ค่ะ เพราะตอนนี้ฉันคิดถึงเธออีกแล้วทำไมคืนนี้มันช่างยาวนานช่างทรมานหัวใจ

พอเปิดเพลงนี้มาอ๋อ คุณแชมป์ร้องเพลงนี้เหรอ อ๋อเลย ค่ะ
ฟังกันติดหูติดมาตั้งแต่นานแล้ว แล้วก็มีอีกหลายเพลงที่พอฟังแล้วก็คุ้นหู
ถูกต้องแล้วก็หลายคนติดตามผลงานมาอย่างต่อเนื่อง เสียงเขาเพราะมาก
ใสเป็นแก้วเลยเนี่ยคุณแชมป์ของเรา นะฮะ ใช่ค่ะ คือเขามีผลงานเพลงออกมาเนี่ยนะคะ
หลายคนจะรู้จักไงว่าในฐานะเป็นศิลปิน อาร์ แอนด์ บี นะคะ
เพลงนอนน้อยที่คุณผู้ชมฟังเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองนะ
ข้อความเนี่ยฮะก็ตามที่ปรากฏบนหน้าจอเพื่อนพี่น้องและแฟนที่รักทุกท่าน
ขออภัยที่ต้องแจ้งข่าวร้ายกลางดึกนะครับด้วยความเสียใจอย่างที่สุด
พี่แชมป์สุภวัฒน์ได้เสียชีวิตแล้วด้วยอาการหัวใจวาย
ขอแสดงความเสียใจมายังครอบครัวของพี่แชมป์ด้วยนะครับนะครับ
สำหรับแชมป์สุภวัฒน์พีรานนท์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นศิลปินที่
อย่างที่เราเปิดให้ฟังว่าเพลงนี้ดังมากเพลงนอนน้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วนอกจากนั้นก็จะมีเพลงที่ฉันรู้
หลังจากนั้นถึงมามีอัลบั้มเดี่ยวของตัวเองคือเพลงนอนน้อย
ทีนี้ช่วงหลังเนี่ยห่างหายจากการเป็นศิลปินก็ไปรับตำแหน่งค่ะ
อยู่ สิบสอง ปีอะ แฟนแฟนๆอาจจะรู้กันดีเลย แล้วก็เพิ่งสิ้นสุดหน้าที่การจัดรายการไป ครับ
เมื่อเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเองนะคะ แล้วเขาก็ทำงานเบื้องหลัง ครับ
รับหน้าที่ควบคุมการอัดเพลงให้กับศิลปิน รวมถึง ถ้าเกิดว่าใครที่ตามข่าว
จะทราบเลยช่วงปลายปี หกสอง อะคุณแชมป์เนี่ยเพิ่งจะคุกเข่าขอแฟนสาวนอกวงการ
คุณลูกหมีสิริพรเนี่ยขอแต่งงานตอนปลายปี หกสอง ตอนนั้นเขาจัดคริสต์มาส
ฉลองขึ้นบ้านใหม่กันแล้วต้นปีหกสี่เนี่ยมีแพลนว่าจะเข้าพิธีวิวากัน

ก็ต้องมาจากไปด้วยวัย สี่สิบ ปีนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณแชมป์ด้วยนะคะ ใช่ครับ
แต่ว่าผลงานเพลงของคุณแชมป์ที่ได้ฟังไปจะอยู่ในใจของแฟนเพลงตลอดไปแน่นอน
วงการบันเทิงก็ขึ้นไอจีแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วย คุณผู้ชม